นี่พอฟังข่าวที่คุณนัทธนันเล่านึกถึงข่าวนี้เลยค่ะค่ะ
คุณผู้ชมก็เลยหยิบเอามาเล่าต่อกันเลยละกัน
เมื่อกี้เนี่ยเป็นเหตุจี้ชิงทรัพย์แล้วก็มีอาวุธคือมีดใช่ไหม
ส่วนข่าวนี้มีมือค่ะ
มือที่ว่าไปกระชากสร้อยของผู้หญิง
สร้อยคอทองคำแล้วก็มีพระอยู่ด้วย
ทีนี้ฝ่ายคนที่เขาโดนกระชากเขาสู้เขาปัดป้อง
แล้วมีพลเมืองดีมาพลเมืองดีมากระโดดถีบเลย
ไอ้เจ้าโจรนั้นน่ะมันก็อาศัยจังหวะช่วงนี้ค่ะหนีไปเลย
นี่คุณผู้ชมดูสิแผลที่คุณผู้ชมเห็นที่ขาของผู้เสียหาย
เพราะอะไรเขาขี่มอเตอร์ไซค์อยู่
แล้วโจรเนี่ยมันขี่มอเตอร์ไซค์มากระชากจนรถมอเตอร์ไซค์ล้มอะค่ะ
จุดตรงนี้อยู่บนถนนสายหนองปิงหนองซ้ำซาก
ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ตำรวจสพบ้านบึงแล้วก็กู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงเนี่ยนะ
ไปตรวจสอบมีเหตุชิงทรัพย์
แล้วผู้เสียหายคือคุณกริตภรนกทองอายุสี่สิบเก้าปี
โอ้โหเห็นแผลแล้วคงแสบหน้าดูเลยเนาะ
ขาแข้งตามหน้าเนี่ยมีแผลถลอกด้วย
ยังตกใจอยู่เลยนะคะคุณกริตภร
ซึ่งกู้ภัยเนี่ยก็เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ปฐมพยาบาลนะคะ
ทีนี้ในมือคุณกริตภรคุณผู้ชม
ยังมีสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทแล้วก็มีพระเลี่ยมทองหนึ่งองค์เนี่ยดูสิ
แต่ว่ามันขาดออกเป็นสองส่วนแล้วอะค่ะ
ก็มีร่องรอยความเสียหายเพราะอะไรล่ะ
รถมันล้มแล้วก็ครูดไปกับถนนด้วยนะคะ
ทีนี้ถามพลเมืองดีหน่อย
พลเมืองดีเนี่ยคือคุณอนุพลมูลแก้วอายุสามสิบสองปี
นี่แหละค่ะคือคนที่ไปช่วยคุณกริตภร
คุณอนุพลเล่าให้ฟังแบบนี้ผมได้ยินเสียงรถล้ม
แล้วหลังจากนั้นก็มีเสียงคนตะโกนมาช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เห็นพอดีเลยว่าคนร้ายกำลังเดินเข้ามาหาคุณกริตภร

ตอนนั้นผมเห็นท่าไม่ดีแล้วผมวิ่งมาเลยนะ
แล้วก็กระโดดถีบจะล็อกตัวมันอยู่แล้ว
คนที่เขาอยู่แถวนั้นเขาตะโกนบอกอย่าเข้าไปนะอย่าเข้าไปนะ
เดี๋ยวมีอาวุธมีดมีปืนหรือเปล่าก็ไม่รู้
จังหวะนั้นนะคะที่กำลังชุนละมุนชุนละเกอยู่เนี่ย
คนร้ายเนี่ยนะมันก็หนีไปเลยค่ะ
คราวนี้คนร้ายเนี่ยกำลังจะเอารถขึ้น
ไปวิ่งไปพอดีแล้วก็เลยกระโดดถีบ

แล้วคราวนี้มันก็ชุนละมุนแล้วเขาก็ตะโกนว่า
อะไรนะเขามีมีดมีปืนอย่างเงี้ผมก็เลยถอยออก

คนเจ๊หรืออะไรเนี่ยนะครับเสียงผู้หญิง

เพราะไม่รู้นี่ว่าคนร้ายมีมีดมีปืนหรือมีอะไรหรือเปล่า
ทีนี้เราก็เลยไปถามผู้เสียหายบ้างคุณกฤตพรนี่นะคะ

เพราะอย่างน้อยมันก็เตือนใจเราอะค่ะ
ระแวดระวังสังเกตสังกาทุกอย่างรอบตัวจริง
คุณกริตภรเล่าแบบนี้ตอนนั้นน่ะนะ
พี่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะกลับบ้านไปทำธุระมา
แล้วเห็นแล้วล่ะว่ามีมอเตอร์ไซคันหนึ่งขี่ตามหลังพี่มา
พี่ก็พยายามชะลอเพราะไม่รู้ว่าเขาจะยังไง
คือกะว่าให้มอเตอร์ไซคันนั้นเขาแซงไปก่อน
แต่เอ๊ะมอเตอร์ไซค์มันก็ไม่ยอมแซง
ก็เลยคิดว่าไม่รู้อะมอเตอร์ไซคันที่ขี่ตามมาคิดดีหรือเปล่า

ทีนี้มอเตอร์ไซคันนั้นก็ไล่ตามมา
คิดดูสิขี่ตามมาประกบประมาณสองกิโลก็ไกลพอสมควรนะ
ทีนี้พอมาถึงจุดตรงนี้มันเป็นทางโค้งด้วยไงคุณ
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์คนนั้นเนี่ยเขาอายุน่าจะสักประมาณไม่เกินยี่สิบห้า
ก็ขี่มาประกบแล้วเอามือเนี่ยมากระชากสร้อยเลย
จังหวะนั้นคุณกริตภรก็เอามือมาปัดอะ
รถก็เลยเสียหลักทีนี้รถล้มค่ะ
แล้วคนร้ายเนี่ยก็ตามมาเหมือนกับว่าพอพลาดไปแล้วนะ
ก็จะกระชากเอาสร้อยให้ได้ สร้อยเนี่ยมันหล่น ค่ะ
พอมันหล่นเข้ามาในเสื้อแล้วก็กลายเป็นว่าไปอยู่ในชั้นในของคุณกริตภรณ์
ทีนี้คุณกิจพรก็เอาเลยช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนจะกระชากสร้อย
ทีนี้พลเมืองดีก็เลยมาช่วยเหลือค่ะ
ก็เลยเห็นรถคันนี้ไม่แซงเร็ว
แล้วคราวนี้ก็แปลกอะไม่ยอมแซงเราบิดแล้วนะ
เริ่มไปแซงก็เลยบิดแรงขึ้นพอมาถึงนี่ปุ๊บอ่า
เฉียงเข้ามาเลยเฉียงเข้ามามือคว้าสาวไปที่คอเราเลยไง
เราก็เลยเอามือปัดแล้วรถเราก็เลยล้มไถลงไปแล้วรถเขาก็ชนกับเรา
ก็คือเราเราใส่สร้อยเขาจะกระชากสร้อยเราใช่ไหมครับ

นี่ค่ะดูสิที่หน้าโหนกแก้มของคุณพี่กริตภรเห็นไหม

ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
คุณผู้ชมตอนแรกที่ที่ฉันบอกว่าเขาไม่มีมีดใช่ไหม

มีทั้งไขควงมีทั้งครีมปากแหลมตกอยู่
ทีนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นต่างถิ่นแหละ
เที่ยวตระเวนขี่มอเตอร์ไซค์หาเหยื่อ
ถ้าเกิดไปเจอเหยื่อก็อาจจะขี่ตามประกบทำร้ายชิงทรัพย์
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปไล่ตรวจสอบเส้นทาง
ก่อนเกิดเหตุแล้วก็หลังเกิดเหตุนะ
เดี๋ยวไปหาหลักฐานเพิ่มเติมจะได้ตามตัวคนร้ายรายนี้

สรุปคือสร้อยพี่เขาไม่ได้ไปไหนหรอกแต่ว่ามันก็ขาดไง

เรื่องที่ไปต่อสู้กับโจรผู้ร้ายเนี่ยมันมีสิทธิ์
เพราะถ้าเขามีอาวุธแล้วถ้าเกิดสมมุติถ้าไม่มีพลเมืองดีเข้ามาช่วยเนี่ย

บางทีเขายังบอกว่าต้องยอมเสียของไปนะบางเคสบางรายอะค่ะ